ตอนนี้ถ้าจะนับวันเนี่ย
เด็กทั้งสิบสองคนไม่นับโค้ชเอกนะ
ก็ขาดเรียนกันมาสักสองสัปดาห์แล้ว

เพราะว่าคุณครูของทุกโรงเรียนที่น้องเรียนอยู่
บอกว่าเดี๋ยวออกมาแข็งแรงเรียบร้อย

ทันแน่นอนเรียนทันเพื่อนแน่นอนนะครับ
อย่างโรงเรียนแม่สายประสิทธิ์ศาสตร์นะครับคุณครูก็บอกเอาไว้นะครับ
ท่านผู้ชมครับหลังจากที่
วันนี้ก็กำลังทยอยออกมาอีกนะครับ
เดี๋ยวก็คงออกมาครบทั้งสิบสามคนนะครับ
วันนี้ที่โรงเรียนแม่สายประสิทธิ์ศาสตร์อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย
โรงเรียนนี้มีนักฟุตบอลทีมหมูป่าที่ติดในถ้ำหลวง
เรียนอยู่หกคนนะครับจากสิบสองคนนะครับ
ทางโรงเรียนก็ได้ประกาศผ่านเสียงตามสายเพื่อแจ้งความคืบหน้าให้กับเพื่อนนักเรียนทราบ
ทุกคนก็ดีใจนะครับว่าโอ้ออกมาแล้วสี่คน

อาจารย์รัตนามากสุขหัวหน้างานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน

บอกถึงการจัดการเรียนการสอนชดเชยให้กับทั้งหกคนว่า
ทางโรงเรียนจะจัดให้ครูมาสอนชดเชยให้
ในช่วงเย็นของทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เลย

จะไม่ทันช่วงการสอบกลางภาคเรียนที่จะมีขึ้น
ถึงยี่สิบกรกฎาคมนี้หรอกนะฮะ
แต่ว่าเดี๋ยวจะไปจัดสอบกลางภาคให้ภายหลัง

ทั้งเรียนชดเชยแล้วก็สอบกลางภาคนะครับ

คุณครูที่โรงเรียนก็เป็นห่วงเกี่ยวกับเรื่องของ
สภาพจิตใจของทั้งสิบสามคนเลยนะฮะ

รวมถึงเรื่องการนำเสนอข่าวของสื่อหลายสำนักนะครับ

ใจของเด็กนะครับหรือว่าเวลาเรียนของเด็กด้วยครูก็เลย
อยากให้น้องได้อยู่ในสังคมอย่างมีความสุขถ้าเกิดแข็งแรง
ที่โรงเรียนแม่สายประสิทศาสตร์เนี่ยมีสมาชิกทีมหมูป่าอยู่หลายคนนะฮะ
มีเด็กชายทรงพลกันทะวงหรือว่าน้องปังปอนนะครับ

บอกว่าหลังจากทราบข่าวว่าเพื่อนในทีมออกมาได้แล้วสี่คนก็ดีใจนะครับ
พร้อมกับเชื่อว่าเจ้าหน้าที่จะสามารถพาทุกคนออกมาได้อย่างปลอดภัย
เมื่อวานก็ ตอนที่รู้ว่าเพื่อนสี่คนออกมาแล้วก็ ดีใจครับ แล้วผมก็เชื่อว่า เพื่อนอีกเก้าคนที่ติดอยู่ข้างในก็จะออกมา เร็วๆนะครับ แล้วตอนนี้
อยากเจอเพื่อนไหม ก็ อยากเจอ

สุดอะ

กอดนะ แล้วจะบอกว่า เป็นห่วงทุกคน ครับ
ที่ผ่านมานี้เราเราเราทำยังไง
เพื่อให้หายคิดถึงเพื่อนนะทำยังไงบ้างครับ

ตามโซเชียลบ้าง
ตอนนี้ยังไม่ได้ไปเจอเพื่อนอยากฝากอะไรถึงเพื่อนบ้างไหมครับ
ที่อยู่ในที่โรงพยาบาล
ดีใจที่ทุกคนออกมาก็ อยากให้ทุกคนแข็งแรงเร็วๆ
ออกมา ก็ มาเตะบอลด้วยกันอีก อ่า
ปังปอนก็บอกว่าเดี๋ยวถ้าเพื่อนกลับมา

ใช่อย่าไปช่วยทำนะช่วยสอนพ่อ
กำลังจะพูดเลยให้ช่วยทำการบ้านด้วยนะ อ่า
เราไปขออนุญาตสัมภาษณ์ช่วงที่น้องเขาว่างนะ